คือถ้าดูจากผลโพลแล้ว
ก้าวไกลได้ระดับหนึ่งร้อยอย่างนี้

ก้าวไกลจะได้เกินเกินเดิมก็ได้

คือคือต้องเข้าใจแปดสิบเอ็ดของอนาคตใหม่เนี่ย

ไม่มีตกน้ำเลย อ่า บัตรใบเดียว
มันคือ แปดสิบเอ็ด คำนวณจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่า ครับ
ก็คือ แปดสิบเอ็ด ที่นั่งจาก ห้าร้อย ใช่ไหมครับ อืม

แต่คราวนี้แบบบัญชีเนี่ยมันเหลือแค่ร้อยเดียว

แล้วแบ่งเขตล่ะฝั่งประชาธิปไตยก็มี

ก้าวไกลเนี่ยได้ห้าสิบก็เก่งมากแล้ว

ได้เลขสามหลัก ใช่ไหม อืม

จะได้เยอะขนาดนี้ ไม่นึกเหมือนกันนะไม่นึกเหมือนกันว่าจะได้ขนาดนี้
คือโดยส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะต้องมีสองพรรคที่ได้เลขสามหลัก
นะพรรคที่หนึ่งนั้นคือเพื่อไทยแน่นอน แต่อีกพรรคหนึ่งนั้นเนี่ย ค่ะ
ยังก้ำกึ่งระหว่างภูมิใจไทยนะหรือว่าจะเป็นพรรคก้าวไกล อ่า
นะฮะแต่ท้ายสุดวันนี้คำตอบคือน่าจะเป็นพรรคก้าวไกลมีแนวโน้มสูงกว่า
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สะท้อนถึงว่าท้ายที่สุดแล้วการเมืองค่ะ
ก็เปลี่ยนรูปโฉมอยู่พอสมควรนะครับจากเดิมเนี่ยถ้าพูดง่ายๆคือ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาเติบโตมาด้วยเครือข่ายในระบบอุปถัมภ์ในระดับพื้นที่ค่ะ
ฐานสสเขตเนี่ยเป็นที่มั่นหลักเลยนะในขณะที่ก้าวไกลเนี่ย
เติบโตมาด้วยของเรื่องของความนิยมในสสแบบบัญชีรายชื่อ ครับ
ก็คือเรื่องของกระแสเรื่องภาพลักษณ์เรื่องนโยบายนะ
เรื่องกลยุทธ์การหาเสียงอะไรต่างๆการใช้สื่อสมัยใหม่อะไรก็ตาม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนเห็นถึงรูปโฉมทางการเมืองที่เปลี่ยน อื
แล้วก็วันนี้พอรูปโฉมทางการเมืองที่เปลี่ยนมันก็ส่งผล
นะให้คนนั้นมีความสนใจทางการเมืองประกอบกับพลังทางสังคม
หรือการเติบโตของสังคมเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ปริญญายกตัวอย่างให้ฟังเรื่องการดีเบตเนี่ย
อันนี้มันก็สะท้อนเห็นได้ว่าความสนใจในตรงนี้มันเป็นจุดยืน
จึงจะได้รับความนิยมจากประชาชน
จริงอยู่นะครับพรรคเพื่อไทยก็ประกาศจุดยืน

ภายหลังจากที่สังคมมีคำถามว่าตกลงจุดยืนของพรรคจะเอายังไง
หรือท้ายที่สุดเกิดการเปรียบเทียบกับพรรค
ซึ่งอยู่ในขั้วอุดมการณ์เดียวกันคือพรรคก้าวไกล
นะอันนี้ยังไม่รวมปรากฏการณ์เฉพาะหน้าเรื่องทวิตคุณทักษิณอะไร

แต่ว่า ในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ค่ะ

ก็สะท้อนเห็นว่ารูปโฉมการเมืองมันเปลี่ยนแล้ว

แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนวิธีคิดของกรรมการการเลือก
อาจารย์วนกลับมากกตอีกแล้วเหรอคะ อยาก ย้อนกลับมาที่

ตอนนี้ยังไม่รู้คะแนนการเลือกตั้งปีหกหกนี้นะคะ
อยากถามล่วงหน้าไปเลยถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
อาจารย์ว่าจะมีพักไหนที่มันเคยเป็นพักใหญ่

ครับเพราะว่าหลายพรรคถ้าไม่ปรับตัวนะครับ
แน่นอนกลายเป็นพรรคการเมืองที่ล้าหลัง

ก็คือพรรคซึ่งรวมอำนาจการตัดสินใจไว้ที่แกนนำของพรรค
ไว้ที่บุคคลสำคัญของพรรค

พรรคการเมืองเนี่ยมันต้องเป็นผลผลิตทางสังคม

มันทำให้พักไม่ได้โตตามธรรมชาติ
พรรคในประเทศไทยโตโดยผลของกฎหมาย

มีเรื่องของกิจกรรมมีนั่นมีนี่
สุดท้ายต้องใช้ทุนในการขับเคลื่อน

มีเรื่องของนายทุนโคต้ารัฐมนตรี
หรืออะไรต่างๆ ซึ่งนั่นคือการเมืองแบบล้าหลังแล้ว

ด้วยนะ นะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ อา

ดูจากเรื่องของจำนวนข้าราชการ

สอดคล้องกับความเหมาะสมจำเป็น

พรรคการเมืองเนี่ยถ้าจับทิศทางแบบนี้ได้เนี่ย

ในอนาคตผมเชื่อจะมีพรรคแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพียบเลย

ที่ถ้าไม่ปรับตัวก็จะล้าหลังไปเรื่อย

แต่การเลือกตั้งครั้งนี้พักใหม่ก็เกิดมาเยอะนะฮะ

ก็ยังเป็นพรรคเล็กระบบเลือกตั้งไม่เอื้อ
เศรษฐกิจสังคมที่เป็นบริบทแวดล้อม

พอท้ายสุดการเมืองการเมืองต้องใช้ทุน

พรรคเล็กที่ก็เป็นพรรคเฉพาะกลุ่มเนี่ย
เช่นพรรคที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อม

ในเชิงของเงินทุนทั้งบุคลากร

ถ้าเราลงไปดูในระดับพื้นที่นะครับเขาก็

ความจริงแล้วคำถามของคุณมิ้น

เอาง่ายครับไม่เคยมีครั้งใดนะครับ
ที่เราจะเรียกพรรคการเมืองว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม

อย่างชัดเจนเท่านี้มาก่อน ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยทุกพรรคการเมืองก็

ก็คือเรื่องของจะเอาเพื่อไทยหรือประชาธิปัตย์

แต่มันก็ไม่ชัดเจนว่าว่ายังไงกันแน่

เพราะว่า กระทั่งอย่างเพื่อไทย ก็เคยถูกประชาชน ต่อต้าน ใช่ไหมครับไปปัดก็เคยถูกประชาชนต่อต้าน ครับ

อาจจะคุมคุมเครือๆมีความทับซ้อนกันอยู่
แต่ใน ช่วงเวลาตั้งแต่ยึดอำนาจมา
มันค่อยๆทำให้เกิด นะครับ
สิ่งที่เคยเกิดมาในยุโรปสักร้อยปีที่แล้ว
ผมคิดว่า พรรคที่มันเริ่มก่อรูปก่อร่าง
แต่ใครล่ะครับที่จะกลายเป็นผู้นำ
ผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนี่ยจะ

ผมค่อนข้างเห็นเหมือนอาจารย์ยุทธพร
ว่าหลังเลือกตั้งนี้เขาจะระส่ำระสายไหม

ขณะที่ประชาธิปัตย์เนี่ยจะฟื้นได้ไหม

ตามโพลเนี่ยประชาธิปัตย์ก็จะเกิดการเปลี่ยน
แล้วมาดูกันต่อนะครับว่าใครจะเป็นแกนนำของฝ่าย ค่ะ

อนุรักษ์นิยมก้าวหน้านะส่วนทางฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่า
ก้าวไกลได้ขึ้นมาเป็นคู่แข่งสำคัญของเพื่อไทยไปแล้ว